มาดูโครงการเก้าคนละเก้าช่วยเจ็ดโรงพยาบาลภาคใต้นะคะ

นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จากตรัง

ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้าน
พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวภาคใต้มาร่วมใจกัน
ส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนแล้วก็ศิลปินดาราที่ไปร่วมขบวนกันเยอะ
หลังจากที่ตูนบอดี้แลม
้อยรัชวินแล้วก็นักวิ่งนับพันคนออกสตาร์ทที่ลาน๕หอประพาคาร
หน้าหาดราชมงคลตะมนต์ไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ตั้งแต่หกโมงเย็นยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา

แต่ก็ไม่ทำให้ความตั้งใจของทุกคนลดละไป
วิ่งต่อเนื่องระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรจากตรังมาสู่กระบี่
ถึงจุดเช็คพอยต์ที่ลานพระอาทิตย์
หน้าอบจกระบี่ช่วงเที่ยงวันที่ยี่สิบห้าตุลา
คือวันออกสตาร์ทเนี่ยโอ้โหตากฝนกันเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีทีมนักแสดงมารับช่วงต่อด้วยนะคะ
เป็นลักษณะของการวิ่งผลัดกันในแต่ละระยะ
มีคุณแมททิวดีนคุณกายรัชชานนท์คุณฮารุคุณจาตุรงค์นันเน็ก
คุณเมฆวินัยคุณเต๋าสมชาย
จบวันที่สองของโครงการของภาคใต้เนี่ยนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ จังหวัดพังงา
แล้วก็ทำยอดบริจาคไปได้ร่วมยี่สิบล้านบาทเลย
ส่วนเช้าวันนี้ค่ะทีมเก้าคนละเก้าก็เริ่มวิ่ง
เป็นวันที่สามตั้งแต่เช้าตรู่
ออกจากหน้าสารกลางจังหวัดพังงามุ่งหน้าจังหวัดภูเก็ตนะคะ

มีทีมนักวิ่งดารานักแสดงมาร่วมกันหลายคน

คุณตุ๊กกี้คุณรัศมีแขคุณโตโน่
นายนพัฒน์ดีเจพุทธคุณจุ๋ยวรัฐยา
แหม่มพี่บ๊อบบี้ก็มารวมถึงคุณลูกเกดด้วย
รวมระยะทางจุดนี้ร้อยกิโลเมตร
ยอดบริจาคก็เข้าสู่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วนะคะ
เราก็ช่วยส่งเสริมในโครงการนี้ได้นะครับ